พาคุณผู้ชมไปดูดีกว่านะคะคู่รักคู่เลิฟ
ดาราสาวที่มีหนุ่มรุ่นน้องเป็นของตัวเอง
จะมีคู่ไหนกันบ้างเริ่มเลยละกันนะฮะ
ขอเปิดฉากด้วยที่คู่รักที่สร้างความฮือฮาเมื่อวันก่อน
อายุคู่นี้ห่างกันประมาณสิบหกปี
แต่ใดก็แล้วแต่ฝ่ายชายเขาประกาศชัดแล้วนะคะว่า
เรื่องรักต่างวัยไร้ปัญหาค่ะคุณ
ตอนนี้แม้จะยังไม่ได้เลื่อนสถานะเป็นแฟน
แต่บอกเลยถ้าพร้อมเมื่อไหร่ข้ามสเต็ปแล้ว

และจากคำตอบของนนกุลที่พูดชัดเจนเป็นครั้งแรก
คุณผู้ชมบอกว่าผมจีบพี่แอฟ

เพราะว่าพายเรือด้อมแอปนนกุลถึงฝั่งแล้วจ้ะแม่

มาต่อกันที่คู่ที่สองกันบ้างดีกว่า
โอ้โหเธอแม่แพทย์นับประพาและพ่อพีชานนท์นี้
คู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเสิร์ฟความหวานสลับตียียวนกันทุกวัน
อายุอนามเนี่ยเขาห่างกันถึงสิบสี่ปีนะ
แต่ด้วยความแซ่บของรุ่นพี่อย่างชิปแพทย์

ก็เลยไปเข้าตานุ่มนักเรียนนอกสุดเฟี้ยววัยยี่สิบสามคนนี้
ถึงแม้ทั้งคู่เนี่ยจะมีง้องอนรักบ้างเลิกบ้างผ่านทางโซเชียล
ชนิดที่ชาวบ้านว่าผายหลบผายลมย่างไม่ทันหายเหม็น
หรือว่าตดยังไม่ทันหายเหม็นเขาก็ดีกันแล้ว
บอกเลยคู่นี้เขาเคมีเข้ากันนะ
อย่างที่เห็นในคลิปบ่อยว่าทั้งพีและแพทย์เนี่ย
เขาช่วยกันทำมาหากินนะเธอ
เป็นคู่รักนักขายแบบสุด
และที่สำคัญหนุ่มพีเนี่ยก็เข้าถูกทาง
นอกจากจะเป็นนุ่มหล่อที่กุมหัวใจแม่แพทย์แล้ว
ก็ยังเป็นที่รักของน้องเรสซิ่ง
ถึงขนาดที่เรสซิ่งเรียกพ่อพีแบบติดปากอยู่ตลอดเลย

คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่ตัวมัมอดีตนางร้ายสุดเซ็กซี่
คุณโอพักจีราสร้างความฮือฮาผ่านโซเชียลตลอดเลย
กับรักครั้งใหม่ในวัยใกล้ห้าสิบค่ะ
คุณขานี่คนวัยใกล้ห้าสิบทำไมสวยขนาดนี้

แถมแฟนหนุ่มรุ่นน้องคุณเบียร์เนี่ย

เมาได้สามบ้านแปดบ้านมาเลยจ้ะมาเลย

เพราะนอกจากหล่อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ
เพิ่มเติมคือเป็นนุ่มนักเรียนนอกเหมือนกัน
ดีกรีทนายความสุดเนี๊ยบ
อีกหนึ่งคุณสมบัติก็คือเป็นนุ่มที่คลั่งรักพี่โอไม่ไหวค่ะ

ด้อมเชียร์รักครั้งนี้แบบสุดใจไปเลย
เขาเนี่ยไม่กักเลยนะเพราะว่าพาไปปาร์ตี้กับเพื่อนพี่โอ
แล้วคือเขาเพิ่งไปกินข้าวกันแบบว่าดินเนอร์กันชุดใหญ่
งานนี้บอกเลยว่าเพื่อนก็รักนะคะ
แล้วก็แบบเทคะแนนให้กับคุณเบียร์บอกต้องคนนี้ต้องคนนี้

ไม่ต้องบอกไม่ต้องกล่าวผู้ชายลงรูปคู่เราใจฟูเนาะ
ใช่ค่ะแต่เอาจริงนะแบบบางคู่อะ
อาจจะมีดาวมงดราม่าอย่างคู่แม่แพทย์กับนน

ให้มันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่เป็นปัญหาของเรา

เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเรารู้ว่าเราแฮปปี้ยังไง
ส่วนคนนอกจะมองมาเนี่ยอาจจะรู้สึกอยากติอยากติง

แต่ปัญหาของคุณ ปัญหาของคุณ ไปเคลียร์ของคุณเอง
รักเป็นเรื่องแบบดีนะควรสนับสนุนมากกว่า